ส่วนที่จังหวัดลบบุรีนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ย
มีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นคือมีการไปพบศพผู้หญิงคนนึง
อยู่ในสภาพเปลือยท่อนล่างอยู่กลางไร่มันสัมปะหลังเลยนะคะ
ตรวจสอบดูเนี่ยก็รู้ว่าถูกข่มขืนด้วยแล้วทีนี้ตำรวจเขาก็สืบสาวราวเรื่อง
จนรู้ตัวว่าคนร้ายเนี่ยชื่อนายเด๋อล่าสุดค่ะศาลจังหวัดลพบุรีก็ออกหมายจับนายเด๋อคนนี้แล้ว
มีการตั้งรางวัลนำจับสองหมื่นบาทด้วยทั้งตำรวจทั้งชาวบ้านตอนนี้
เรียกว่าร่วมมือร่วมแรงกันในการค้นหาตัวผู้ก่อเหตุมาแล้วนะคะ
สำหรับความคืบหน้าในคดีนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกภูการวิทย์โชติกเสถีย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรโคกสำโรงได้ขออำนาจศาลจังหวัดลบบุรี
ออกหมายจับนายมนตรีประพัสโรหรือว่านายเด๋อวัยสามสิบสองปี
ฐานความผิดข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำถึงแก่ความตายรวมถึงข้อหาฆ่าผู้อื่นด้วยนะคะ
ตอนนี้มีการนำกำลังตำรวจแล้วก็ชาวบ้านจิตอาสากว่า สองร้อย คนค่ะ
ปูพรมค้นหาตัวนายมนตรีซึ่งคาดว่าน่าจะหลบหนีอยู่ใน
พื้นที่ชุมชนบ้านเขาดินแล้วก็ชุมชนบ้านห้วยลาก
โดยการปูพรมค้นหานี้จะใช้การเดินเท้าไล่เข้าไปยังพื้นที่ภูเขาเขาดินเป็นหลัก
ซึ่งจากข้อมูลการสืบสวนตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดลบบุรี
ได้ลงพื้นที่ที่ตำบลห้วยโป่งในอำเภอโคกสำโรงนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยแจ้งมาว่าเจอหลักฐานสำคัญที่คิดว่านายมนตรี
น่าจะใช้เป็นพื้นที่พักผ่อนในเวลากลางคืนตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าไผ่
ซึ่งจุดที่พบก็มีการนำใบสะดาวแล้วก็ใบมะพร้าวมาปูเอาไว้
ลักษณะคล้ายคล้ายกับการทำเป็นที่นอนค่ะแล้วยังพบซองกาแฟขวดน้ำ
นางนงเยาวธรรมทาเจ้าของพื้นที่ป่าไผ่บอกว่า ก็น่าจะเป็นคนร้ายแหละนะ
คิดว่าคนร้ายคงมาหลบพักผ่อนที่จุดนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีใครมาทำพฤติกรรมแบบนี้เลย
รวมถึงตามต้นไม้ก็มีร่องรอยคล้ายถูกคนฉีกด้วย
สำหรับการไล่ล่าจับตัวนายมนตรีครั้งนี้
ตำรวจและชาวบ้านร่วมมือกันอย่างเต็มที่
เรียกว่าโกยกันมาทั้งหมู่บ้านเลยนะคะเพื่อจะจับตัวคนนี้ให้ได้
มีการนำใบประกาศที่มีรางวัลนำจับ สองหมื่น บาท

จะได้ให้รู้หน้าตาของคนร้ายที่เกาะเหตุ

เชื่อว่าด้วยการทำงานร่วมกันแบบนี้
น่าจะได้ตัวคนร้ายได้ในเร็วนี้นี่แหละค่ะ